หวัดเสียวคุณผู้ชม คือเราเคยเตือนแล้วใช่ไหมเรื่อง เกี่ยวกับรถคันหน้าทำของตกอะไรลงมา คราวนี้มอเตอร์ไซค์เขาขี่มา ไปเหยียบกับเหมือนกับไม้ฟืนอะ แล้วรถเสียหลัก อืมครับ อะฮะ ครับอะฮะ อืม

แล้วช่วยยังไงดึงออกมาไม่ได้นะต้องค่อยเอาหินเจีย